ช่วงนี้นี่เห็นวอลด้านหลังของพวกเราไหม
สงกรานคึกคักไม่หวั่นโควิด

ตกลงห้ามไม่ห้าม
แล้วคำว่าขอความร่วมมือมันมีความหมายแค่ไหน

แล้วบทลงโทษเนี่ยมีทั้งกับผู้ประกอบการและคนที่เล่นด้วยหรือเปล่า

งั้นไปดูที่แรกกันก่อนเลยไหม
ที่เราคุยกันอยู่ที่เราถามกันอยู่ตอนเบรกเนี่ยคือที่เข้าสาร
คุณผู้ชมปกติที่เข้าสารเราจะเห็นบรรยากาศแบบคึกคักอยู่แล้ว
แต่ช่วงสามปีที่มันมีโควิดมาภาพเหล่านั้น

จริงนี่คือจะบอกว่าปกติมันจะแน่นกว่านี้แหละ
แน่นแบบเดินแทบจะไม่ได้เลย

จะสิงกันอะ ใช่ค่ะจะขี่คอกันอยู่แล้ว
แต่นี่คือภาพของปีนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้
เขาไม่ได้มีการจัดงานนะคุณผู้ชม

กรานที่กรุงเทพก็นึกถึงที่เข้าสารเนาะนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเขาก็ถือปืนฉีด
น้ำมาเอามายิงปิ้วปิ้วปิ้วใส่กันแบบนี้ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าของร้านคือเขาไม่ได้จัดงาน
อันนี้นี่มาเมื่ออันอาทิตย์เอาไว้
ถ่ายคลิปเอาไว้นี่ทีนี้อันนี้คือตอนแดดร่มลมตกตอนเย็นนะ
ตอนค่ำเนี่ยโอ้โหความสนุกสนานเพิ่มขึ้นมาเรื่อย

นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเขาก็เข้ามาต่อเนื่อง
ตั้งโต๊ะฉีดน้ำกันตลอดแนวถนนเข้าสารเลย
ทีนี้ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลแล้วแหละ

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเคยขอความร่วมมือแล้ว

อันนี้มันเป็นเพราะว่ามาตรการโควิด
แต่ยิ่งดึกบรรยากาศก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว

แต่นักท่องเที่ยวเองผู้ประกอบการเองเนี่ย
คือเอาง่ายเขาซบเซากันมาสองปีแล้วอะ

คนใส่หน้ากากกับคนไม่ใส่หน้ากากอันไหนมากกว่ากัน

แต่ต่อให้คนใส่พี่เบิร์ตเจอน้ำเข้าไป
ไอ้หน้ากากที่มันเคลือบอยู่แล้วก็ป้องกันพวกโควิด

แต่ว่าทุกคนก็มั่นใจว่าป้องกันตัวเองดีอยู่

เขาบอกว่าสวมหน้ากากอนามัยตั้งสองชั้น

แล้วพยายามไม่ไปอยู่ในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่แออัดกัน
คนนี้ยังใส่แมสฉีดน้ำอยู่
แล้วคือจะยิงปืนแบบเว้นระยะห่างใช่ไหม

กลัวกลัวก็กลัวโควิด

ไม่ได้ขายของเลยต้องไปรับจ้างรายวัน

เพราะช่วงสงกรานก็คิดไงว่าจะลืมตาอ้าปากได้บ้าง

ผอบอกว่าร้านอาหารสถานบันเทิงต่างเนี่ยนะ
ที่เข้าสารปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืน
แล้วก็ให้งดเล่นน้ำภายในห้าทุ่ม

ถ้าเกิดสถานประกอบการไหนฝ่าฝืนนะ

หกพัน รอบสองปรับเพิ่มอีกเท่าตัวเลยปรับ หมื่นสองพัน
และรอบสามปรับเพิ่มไปอีกปรับสองหมื่นเลยค่ะ

สูงสุดสองหมื่นอะ อืม ครับ
สรุปมาจากปากท่านผอเขตพระนครเลยนะ

คืนวันที่สิบสามเป็นยังไงบ้าง

ขนาดว่าเจ้าหน้าที่เขาเปิดไซเรนอะ

ภาพวันที่ดอมเล่าวันนั้นมีการเทถัง น้ำ จากเจ้าหน้าที่นะครับ อ่าใช่
นี่เขาตั้งจุดตรวจตั้งแต่ทางเข้าทางออกเลยนะ

มีมีกระบอกฉีดน้ำมา

ครับเนี่ยแต่ละร้านเขาก็ยังมีคนไปเติมน้ำอยู่ฮะ

เติมเข้ามาใส่กระบอกแล้วก็เอาไปเล่นกันครับ

นี่เป็นที่ศูนย์รวมสถานบันเทิง

คำสั่งจังหวัดภูเก็ตก็คืองดสาดน้ำ

คุณผู้ชมดูเอาด้วยสายตาตัวเองมีไหมล่ะฮะ

แป้งค่ะ ปะแป้งอาจจะน้อยหน่อยแต่

แล้วก็ตั้งจุดตรวจหัวท้ายซอยเลยครับ

เติมน้ำให้กันแบบไม่กลัวเลยว่า
มันจะไปฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดหรือเปล่า

จนกระทั่งห้าทุ่มครับห้าทุ่มกร่อยเลย

เปิดไซเรนวีวอวีวอ

เลิกเลิกเลิกเลิกปิดเลยปิดเลย
เข้ามาแบบนี้เลยฮะตำรวจสพป่าตอง

แสดงว่าเล่นน้ำได้เนี่ยโอ้ยิงกันเละฮะ
เนี่ยครับก็เห็นไอเห็นยูทำอุโมงน้ำ

ก่อนนี้ฝรั่งหรืออีสานทำไมสำเนียงแปลก เออ

นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
ห้ามใจไม่ไหวเอาปืนออกมาปืนฉีดน้ำ
คนละกระบอกฉีดใส่กันอย่างสนุกสนาน
ท่ามกลางอากาศที่มันร้อนอบอ้าวไม่สนหรอกโควิดเอาไว้ก่อน
แล้วก็ไม่สนด้วยคำสั่งของคณะกรรมการโลกติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
ในการจัดงานสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่ระบุไว้ชัดว่าห้ามเล่นน้ำ
สาดน้ำประแป้งในพื้นที่สาธารณะอย่างเด็ดขาดนะ
งานนี้คนที่รับบทหนักตำรวจสิครับ
ลงไปพื้นที่ห้ามแล้วก็ชี้แจงนะครับ
แล้วก็จะโดนด่าด้วยนะเห็นใจตำรวจจริงนะครับ
ก็นักท่องเที่ยวบางคนถามมาอย่างที่ผมบอก

ใช่อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณบอกว่า

เออโอ้โหตำรวจไม่รู้จะตอบยังไงครับ

หัวจะปวด ต้องเอาผ้าโพกหัวมาโพกไหม

โอ้ถ้าแบบนั้นมันจะหายไหม

ตอนนี้เพื่อจะป้องกันความเข้าใจผิดของนักท่องเที่ยว
เทศบาลนครเชียงใหม่สั่งปิดเลยอุโมงน้ำนะครับ
เทศบาลนครเชียงใหม่ทำป้ายประกาศมาติดไว้รอบคู่เมืองเชียงใหม่

นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะเอาป้ายภาษาอังกฤษมาติดแล้วนะครับ
นี่ห้ามเล่นน้ำ ค่ะ